คุณผู้ชมจะดีใจไหมถ้าจู่เนี่ย
ไปเจอของมูลค่าสามร้อยล้านบาท

แจ้งตำรวจเลยครับเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับ

อายุหกสิบหกปีนี่แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ

คือลุงบุญเกื้อแกเห็นว่า
เอ๊ะมันมาจอดแบบนี้ไม่มีคนขับ

มาถึงเนี่ยก็เจอลุงบุญเกื้อ

วันที่สิบห้าตุลาคมนะวันนั้นยังไม่เจอคันนี้เลย

มาจากไหนเนี่ยคันนี้มาจอดทิ้งไว้
คือถ้าแค่รถเสียปกติก็น่าจะจอดริมถนน
ไม่น่าจะมาจอดข้างในป่าช้าแบบนี้

ไปดูป้ายทะเบียนนี่แหละที่ลุงบุญเกื้อแกสงสัย

โดนดัดแปลงเอา เทปกาวสีดำมาแปะ ค่ะ

แปดหนึ่ง ขีดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอะให้เป็น อะไร

อันนี้น่าจะเป็นการดัดแปลงแล้ว

ก็เลยเชื่อว่างั้นถ้ามีการดัดแปลง

ตอนแรกนึกว่าไม้เถื่อนเป็นรถขนไม้เถื่อนหรือเปล่า

พอตคุณผู้ชมยาบ้าเจ็ดล้านหกแสนเมตร

ก็นำกำลังมาตรวจสอบเลยแล้วก็นี่

แล้วข้างในเนี่ยยาบ้าสามสิบแปดห่อครับ
มูลค่าถ้าไปขายเนี่ยโอ้โหสามร้อยล้าน

เพราะว่ารถบรรทุกคันนี้ขับผ่านด่านตรวจนางฟ้า

ตอนนั้นเนี่ยด่านเขาเลิกเลิกตั้งแล้ว

มาเจออีกด่านตรวจคือด่านร้องเข็มอำเภอร้องกวาง
ที่ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตั้งจุดตรวจอยู่นะ

นี่แล้วเอาจริงคือถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นไปค้น

สันนิษฐานว่ายาบ้านล็อตนี้เนี่ยถูกนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านทางภาคเหนือครับ
มุ่งหน้าจะส่งให้เครือข่ายในภาคกลาง
เจ้าหน้าที่จะตรวจหาลายนิ้วมือและพยานหลักฐานอื่น
เพื่อติดตามตัวเจ้าของรถมาดำเนินคดีและขยายผลต่อไป
โอ้โหนี่ต้องชื่นชมลุงบุญเกื้อเลยนะ
แกจะไปหาของในป่าช้าเห็นบอกว่าจะไปหาย่าให้วัวกิน
แต่ช่างสังเกตไง เออเห็นรถต้องสงสัยพอดี เออ แม่